เจ๊ต๊าร์

อีหอกข้ามแคร่ ครับผมคุณออกเลยครับมดดำ
รู้สึกทำไมอีพี่เช้าอีเนละคุณ
ให้เยอะสดใหม่ให้เยอะโอเค

พี่ไม่อยากรื้อฟื้นมดดำ พี่รู้สึกว่าเดี๋ยวรายการเราจะโดนตอกย้ำ ทำไมอะ สองศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งห้า เนาะ พามพาม

วันเอาใหม่สถิติของรายการนี้

ห้าหนึ่งห้า ก็ใช่ไงเมื่อวันพี่ชาวเป็นคนพูดเองว่าเลขหนึ่งเยอะ

โอ้โหถ้ามึงซื้อเลขหนึ่งหมดมันก็ชนเธอ
ขายบ้านขาย งวดนี้เลขหนึ่งมาเยอะแล้วก็เมื่อวานนี้กล้วยเราก็ได้ผลกล้วยเก้า

แม่ไม่ถูกแม่โทรมาโวยวายอยู่ว่า ใช่ไหม
คือหนูซื้อทีวีใหม่ให้แม่อยู่ที่ห้องครัว
เพราะแม่อยากจะดูข่าวใส่ไข่เพราะจะดูเลขพี่มดดำ

คืออันนี้จะเก็บสมมุติถ้าเกิด

แม่ดูข่าวใส่ไข่ในห้องครัว

แม่จดทุกวันแบบว่าพี่มดดำพูดอะไรอย่างเช่นวันนั้นที่บอกว่า
คลอดลูกในรถพ่วงใช่ไหมคะ เออ ฉัน ว่าลองไปดูดีๆคลอดลูกในรถ น่ะออก

หกศูนย์เจ็ด หกศูนย์แปด ลูกแม่ก็บอกว่าลูกเด็กผู้ชายบวกหนึ่งเด็กผู้หญิงลบหนึ่ง ไหนดูดิ
ก็หกหนึ่งก็มันออกหนึ่งห้า

ไอ้เด็กที่คลอดออกตรง
ตรง ยัง เออดู เอาคุณแม่ว่า
ไม่เป็นไรนะสิบห้าวันเดี๋ยวก็ถึงแป๊บเดียว อีกแป๊บเดียว

แต่อีกหนึ่งทีมที่ตอนนี้กลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ไปแล้ว

วันนี้นะฮะเก้าโมงครึ่งหลังจากที่กลับจากอเมริกามาเนี่ย
ก็มาที่ห้องรับรองตึกบัญชาการหนึ่งธรรมเนียบรัฐบาล

รองนายกรัฐมนตรีเนี่ยพร้อมด้วยรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ย
กรณีถ้ำหลวงจังหวัดเชียงราย
แล้วก็มีอดีตผู้ว่าของเชียงราย
แต่ทุกวันนี้เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดพยาวเนี่ย
ก็คือคุณนรงศักดิ์โอสดธนากรเนี่ยนะฮะ
แล้วก็มีผู้ช่วยโค้ชคุณหญิงปัธมาลีสวัสตระกูล

ทั้งสิบสามคนเข้าเยี่ยมคารวะแล้วก็มอบรางวัล
พลเอกประยุทธ์จันโอชา นายกรัฐมนตรี นายกเขาบอกว่ายังไงรู้ไหม
ฟ้าลิขิตไว้เป็นแบบนี้ นี่เสียงเหมือน
ฟ้าลิขิต รูปเมื่อกี้นี่คือนายกถ่ายเอง
ฟ้าลิขิตให้ไว้เป็นแบบนี้มีเหตุการณ์ขึ้นมาและช่วยเหลือพวกเราได้
สร้างชื่อเสียงไปถึงข้างนอกก็มีจ่าแซมผู้เสียสละชีวิตไปคนหนึ่ง
ขอให้นึกถึงเขาเยอะนายกบอก
พี่น้าอาที่เขาเสี่ยงชีวิตช่วยเรา
ที่ช่วยด้วยแรงใจแรงศรัทธาและความหวัง
นี่คือสิ่งที่เราต้องจำให้มั่นจนถึงวันตาย
ชีวิตเราไม่ใช่เรากับครอบครัวเท่านั้น
แต่เป็นเรากับคนทั้งหมดที่ไปร่วม
นั่นคือครอบครัวของท่าน
เห็นบอกว่าจะไปทำหนังกันเหรอ แยบมา
ถามหน้ายกเอาเลยวันนี้หน้านี้มายังไม่เจอแล้ว
ห็นบอกจะไปทำหนังกันเหรอเห็นหนังสือพิมพ์เขาลง
เห็นบอกว่าได้คนละสามล้านเจ็ดเหรอ เด็กก็ตกใจ
โดนแล้วโดน เด็กก็บอกยัง
พวกเราไม่ใช่ใครจะไปทำอะไรก็ได้นะนี่นี่จะไปทำอะไรไม่ใช่ไปทำฮะ
สุ่มสี่สุ่มห้าทำกันได้รอก่อน ที่ผ่านมาต้องขอบคุณเด็กด้วยอ่าอ่าฮะ
ครอบครัวพ่อแม่เองด้วยไม่ได้คิดไปเองพูดเอง
ตราบใดเราอยู่ด้วยกันแบบนี้เราจะแข็งแรง นี่
สรุปคือนายกก็ไปถามว่าได้เงินเข้ามาหรือยัง
ล้านเจ็ดไปให้พ่อแม่เซ็นมาหรือยัง
ปรากฏเด็กเขาก็ยืนยันว่าไม่มีการเซ็นใดทั้งสิ้น

ที่ผ่านมาต้องขอบใจเด็กแล้วก็พ่อแม่ทุกคน
ที่ไม่ไปคิดเองพูดเอง
ตราบใดเรายังอยู่ด้วยกันแบบนี้จะแข็งแรง
มีคนให้กำลังใจคุณแม่มดดำอยู่เห็นไหม ทำไม ให้
หวยแม่นงวดหน้าเอาใหม่จ้ะ นะครับ เหรอคน

วันหลังจะเอาตัวเฮียให้มึงเลี้ยงเล่นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แล้วมีอยู่สองตัวเนี่ยนะตัวละครเนี่ย

ที่กูมาทีละจับให้กูอ่านแต่ข่าวตัวเฮีย
เหมือนมันหลอกด่าฉันยังไงก็ไม่รู้ ไม่
ไม่คุณแม่เราดูที่ท่านนายกใช้มือถือกล้องอะไรถ่ายสวยไหมครับ
เพราะว่านายกเขาได้ร่วมถ่ายเซลฟี่กับทีมไม่ช่องนายก

นะฮะ ประยุทธ์ Official Official ฮะประยุทธ์
Official เนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราขอ ดูภาพเคลื่อนไหวเมื่อกี้หน่อยฮะ แต่ว่า คุณแม่กด follow ยัง ยังยัง
แต่ว่าไม่กว้างเลยนะเลนแคบมากถ่ายได้สามคนเอง
คุณแม่กด report นายกมีสองแล้วนายกมีสอง นี่นี่นี่กล้องไหนกล้อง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
ถูกต้องครับ ปรากฏว่าณขนาดนี้วันนี้เป็นวันแรกนะฮะที่นายกประยุทธ์จันทร์โอชามี
ไอจี ตอนนี้ คนตามเหรอคุณแม่
วันนี้เป็นวันแรกเราเพิ่งลงรูปรูปที่สอง
กดตามนะฮะตอนนี้ สี่หมื่นเจ็ด สี่หมื่นเจ็ดร้อย คนวันเดียว

นี่เห็นไหม นี่นะก็ไปดูสิ ครับผม
นี่อุ้ยคุณโอ๊คพานทองแท้ไปนั่นแล้วนะฮะ

เวลาไม่ฉุนลุงก็น่ารักดีนะเนี่ย

เวลาลุงไม่ฉุนลุงก็น่ารักดีนะเนี่ย

ว่าไงฮะ ให้คุณฉัดชัยพรมเลิศ

พาเด็กไปเที่ยวพัทยา โอ้สุดยอด
เพราะว่าเด็กเขาอยากไปเที่ยวพัทยา

ให้ประหลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยพาไปเที่ยวพัทยา ครับ
ตอนนั้นเป็นท่านเป็นท่านนายกถูกไหมคะคน

จะพยายามอ่านให้เยอะที่สุด
โอเคนายกเล่นโซเชียลขนาดนี้แล้ว

วันนี้เขาถามไงว่านายกเล่นเองหรือเปล่า
มีคนช่วยแต่นายกก็ดูไหมดู

ฝากร้านไหม ฝากรายการข่าวใส่ไข่หน่อยพิมพ์อย่างนี้ดีไหม ไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่า
ฝากร้านแต่วันจันทร์ต้องห้ามตั้งร้านนะฮะ ว่าเดี๋ยวสกิด ตามแล้ว ทำไมฮะ ว่าเยแพทณปภาไปตามแล้วนะ แพทณปภาไปตามฉันไปดูกับมีดาราใครไปตามเขาบ้าง ดูก่อนมีใครบ้างเนี่ย แพทณปภาไปตาม ฉันตามไปเรียบร้อย ฉันตามไปเมื่อกี้ เอาละครับ ตามเลยมดดำก็ตาม เร็วๆนี้เดินหน้าประเทศไทย

สุดยอด รถตู้รถตู้ รถตู้มักง่ายครับ ช่วงนี้รถตู้
มาอีกแล้วฝืนรับคนทั้งที่ที่นั่งเต็ม
แล้วก็ให้ยืนโหนอย่างกับรถเมย์

วันนี้ครับทวิตเตอร์ครับของจสร้อยของเรา
ได้มีการโพสต์ภาพภายในรถตู้โดยสารประจำทาง

พร้อมระบุข้อความว่ารถตู้สายสุวรรณภูมิอ่อนนุช

ทั้งนี้เนี่ยภาพดังกล่าวเนี่ยเผยแพร่ออกไป

นะครับเพราะว่าภาพที่เกิดขึ้นครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกครับ

ในเหตุการณ์ต่างเยอะแยะมากมายนะฮะ
อย่างเช่นว่ารถตู้สายอมรทรัพย์หนองจอก

ช่วงนะผู้โดยสารนี่ยินยอมลดน้อยเพราะ

เพราะสายฉลองกรุงเนี่ยไม่มีรถเมย
สายยาววิ่งค่ะไม่เห็นใครมาแก้ปัญหา

เพิ่มสายรถเมย์ให้วิ่งยาวเหมือนรถตู้สิ
เลิกใช้รถส่วนตัวน่าจะดีขึ้นครับ

เคยอยู่ในเหตุการณ์คือพอรถตู้มาจอดทุกคนเนี่ย

เหมือนฝูงซอมบี้ ถูกต้องนะครับ

ขึ้นไปยืนแล้วก็ไปยัดไปเบียดกันอยู่ข้างใน
ก็ต้องยอมฮะโคตรเสียวแต่สนุกดีครับ

รถตู้ที่เก่าแล้วเขาไม่อนุญาตให้ใช้แล้ว

มีปัญหานะจากลาดพร้าวไปกลับไปรังสิต
ก็เลยถามเขาเหมือนกันว่าทำไมตอนนี้ไม่มีรถตู้อย่างนี้
เขาบอกว่าอะไรรู้ไหมทำไมคนถึงยอมใช้รถตู้

ตัวเองก็ไม่ต้องไปต่อรถเยอะ ถูกมันสามารถจอดได้ตามที่ตามจุด แต่ถ้าเป็นรถเมล์อะ แวะได้เลย
มันไม่สามารถตามที่ตามจุดมันเป็นป้าย
คนก็เลยเลือกที่จะใช้รถตู้
แล้วก็รถตู้ขึ้นทางด่วนด้วย เขาวิ่งทับรถเมย์ไหม
ครับเพราะว่ารถเมย์ไม่ขึ้นทางด่วนแต่รถตู้
ช่องโหวที่รถเมย์บริการไม่ทั่วถึง ถูกต้อง ยังไงก็ไม่ทั่วถึงพี่
เพราะคลองหนึ่งคลองสองคลองสามยังไงคนเขาก็จอดหน้าคลอง
แต่อย่าลืมว่าเวลาที่รถตู้เนี่ยรถตู้ก็ยังจะเข้าไปในซอยในซอกในซอย
แต่โอเคปัญหาตอนนี้คือรถตู้ต่ำที่เกินสิบปีปุ๊บ
เขาไม่ให้ใช้แล้วตอนนี้มันรถตู้มันก็ไม่พอ
แล้วมันจะไปอยู่ไหนขายทิ้งเหรอ

ทิ้งใช่ไหม ก็ต้องทิ้งแต่มันก็คือเพื่อความปลอดภัยผู้โดยสาร
แต่ถามว่าวันนี้มันก็ยังไม่มีรถตู้พอ
แต่ก็ต้องรอจนกว่าระบบสาธารณูปโภคจากที่นี้
อีกหน่อยรถไฟฟ้าความเร็วรถไฟฟ้ามันก็จะเร็วขึ้นถูกต้อง
อ่างั้นไปดูเรื่องสุนัขหน่อยนะฮะ
การขึ้นทะเบียนสัตว์เลี้ยงที่มีข่าว วูบออกไปเนี่ยนะฮะ นี่ไง
ตอนนี้เกิดผลแบบนี้ขึ้นมาค่ะ
เมื่อวานนี้เจ้าอาวาสวัดดังเขตอูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็นำภาพสุนัขที่ถูกจับยัดใส่กระสอบปุ๋ย
ผูกปากทิ้งไปทิ้งริมถนนแล้วก็ตายหลายตัวเลย

ทำให้เจ้าอาวาสทนไม่ไหวต้องนำไปโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัว
แล้วก็มีการแชร์ต่อกันไปพร้อมกับคอมเมนต์ต่างเป็นจำนวนมาก
ผู้สื่อข่าวก็เลยไปตรวจสอบพบว่านั่นคือวัดบ้านดงน้อย
ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านโค้งอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
เดินทางไปตรวจสอบก็พบกับพระประหลัดอนวัฒน์อภิลาโส
เมื่อวันที่สิบสามเนี่ยอาตมาก็ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีกระสอบปุ๋ย
ต้องสงสัยวางอยู่ข้างดงอ้อยริมถนนเข้าวัด
ห่างจากวัดไปประมาณครึ่งกิโลเมตร

แต่ละใบนั้นมีเชือกผูกปากกระสอบอย่างแน่นหนา
กระสอบก็เป็นรูโบมีหัวสุนัขโผล่มา

แต่เมื่อเปิดกระสอบดูไอ้ที่โผล่ทั้งหัวทั้งขานะฮะ
ตายหมด ตายหมด ตายหมดแล้ว
อีกสามใบที่ผูกไว้เหมือนกันเป็นกระสอบป่า

ตั้งแต่อัตมาเป็นเจ้าอาวาสมาทั้งหลายปีเนี่ย
จากการสอบถามญาติโยมในวัดบ้านใกล้ต่าง

ร้อยวันพันปีไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เลย

ท่านบอกว่าเมื่อคิดจะเลี้ยงเขาแล้ว

ยามที่เจ้าของไม่อยู่ก็น่าจะเลี้ยงดูเขาให้ดี

ดังนั้นควรจะเลี้ยงดูเขาจนตายจากกันไป
ข้างหนึ่งไม่ใช่เขาไม่มีประโยชน์แล้วก็นำมาทิ้ง

ถ้าเลี้ยงไม่ไหวก็ไม่ควรจะนำเข้ามาเลี้ยงแต่แรก

บอกว่าเป็นเพราะมีการนำเสนอข่าวว่ารัฐบาลออกกฎหมายบังคับ
ให้ผู้เลี้ยงหมาแมวต้องไปขึ้นทะเบียนแล้วก็ต้องเสียเงินจำนวนมาก
ตัวหนึ่งประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาท บางคนเนี่ยเก็บหมาเก็บแมวมาเลี้ยง

เขาก็เลยบอกว่าไม่ไหวนะฮะ
อาจจะต้องมีภาระเพิ่มขึ้นอีกทำให้ไม่มีเงินจะเอาไปขึ้นทะเบียน
กลัวความผิดจึงตัดสินใจจับหมายัดใส่กระสอบแหมก็มัดซะแน่นขนาดนี้นะ ฮะโดย ไม่คำนึงถึงบาปกรรมนี่จะมีวัดหลายหลายหลาย วัดพูด ไม่ ไม่แต่นี่เรื่องจริงพี่ ไม่ใช่เฉพาะหวานนี้ปรากฏว่าอีกที่หนึ่งที่เขาบอกเอาแมวใส่ไว้ยี่สิบตัว เมื่อก่อนเขาก็เลี้ยงแมวอยู่แต่ ชาวบ้านไปได้ยินแต่คำว่าจะปรับถ้าไม่ไปจ่ายสี่ร้อยห้าสิบจะปรับตัว ละ สองหมื่น ยี่สิบ อะฮะ อืม ใช่ อืม
ตัวตัวละสองหมื่นคุณคิดดูเอาเองแล้วกันเท่าไหร่
ตอนที่เป็นข่าววูบออกมาเนี่ยก็เร็วมาก
แต่ตอนที่บอกว่าระงับไว้ก่อนเนี่ยไม่เร็ว
ตอนนี้ไม่รู้แล้วเขายังยัง ตอนนี้เขายังไม่ได้ใช้ใช่ไหมพี่

เขาไม่ได้เพราะมันไม่รัดกลุ่มพอ
อาจจะอาทิตย์ในครั้งหน้าอาจจะต้องใช้
เพราะฉะนั้นคนที่ไปทำแบบนี้เขาอาจจะไม่ทราบ

คือพอบอกว่าเสียตังค์ปุ๊บก็ไม่ถี่ถ้วนไง

ค่าข้าวอีกไหนต้องมาจ่ายข้าว

เขาก็เลยแบบว่าบางคนไปทิ้งไว้ตามวัด
เขาบอกว่าวันที่มีข่าวออกว่าจะเก็บเงิน

แต่อันนี้คือเจ้าอาวาสไม่ไหวมาโพสต์ลงเฟซ
คือเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบสามก็คือหลังจากที่เขาประกาศเลิกไปตั้งนานแล้ว
แสดงว่าข่าวที่แบบว่าเป็นลบเนี่ยมันจะอยู่นานกว่า
คนจำนะเพราะฉะนั้นก็ปกติเลี้ยงได้ปกติตอนนี้นะฮะ
ตอนนี้ปกติยังไม่มีการเก็บแต่ก็ต้องรอดูปีใหม่ว่าจะเอายังไงกันต่อไป
คือว่าวันนี้คือจะเก็บตัวละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะ
ลงทะเบียนไว้ก่อนแต่ยังไม่ต้องเรื่องเงินไหมเพราะมันไม่น่าจะต้องเสียเงิน
ประกาศว่าจะมีลงทะเบียนฟรีนะ จะมีฟรีแล้วเหรอ

แล้วก็ตายหลงมาก็เลี้ยง ต้องไปเก็บก่อนที่จะไปทำ
แล้วมันก็ชอบหนีออกไปนะไอ้พวกหมาแมวที่เก็บมาเลี้ยง
เดี๋ยวมันก็หนีไปแมวเดี๋ยวมันออกไปเมี่ยวเหงาที่ที่อื่นอย่างนี้
แต่แมวมันเต็มบ้านเต็มเมืองจริงเนาะ

เห็นไหมสี่ร้อยห้าสิบบาทแพงมากรับไม่ได้

บางคนก็บอกว่ามันรับไม่ได้สำหรับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทมันแพงจ
ใจเย็นตอนนี้เขาระงับไว้ก่อนแล้วเพราะเขารู้ว่ามันยังไม่ควร
หน่วยงานทราบแล้วล่ะ นะฮะ จ้า ช่วงหน้า

หนุ่มมากันโดนรุมประพฤติหนึ่งปีหลังจากมีเพศสัมพันธ์กับท่อไอเสีย

ดูเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นเหมือนคำว่าล่วงเกินถ้อยเสีย

คือเกิดเรื่อง หวาดเสียว ว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพประตูเหล็กที่ล้มทับเด็ก คนสัตว์สิ่งของ
แต่ว่าโชคดีแม่ช่วยทันนะฮะเป็นภาพนิ่งค่ะ
จากผู้ใช้เฟซบุ๊คคุณถนอมบุญเกิดเนี่ยได้โพสต์ภาพนิ่งเอาไว้นะคะ
ว่าเป็นวินาทีที่ประตูเหล็กไม่นิ่งนะอันนี้ไม่ใช่ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหว
แล้วก็เด็กมาช่วยแม่ดึงปุ๊บแล้วก็มันก็ล้มลงมา

แล้วก็ทับไปนะฮะแต่ว่ามีแรงของแม่เนี่ย
ไว้ส่วนหนึ่งผ่อนผ่อนไปส่วนหนึ่งแล้วเด็กก็ปิ้น
ออกมาได้ทันนะฮะ คลิปนี้นะฮะคุณถนอมบอกว่าเป็นเตือนภัยให้ทุกคนระวังนะครับโอ้ตาย
เหตุเกิดที่ปากแร็ดอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะ
ก็รีบเช็คประตูบ้านด่วนเลยนะคะว่าน็อตตัวไหนมันหลวมไหมมันล็อกหรือเปล่า
เหตุการณ์นี้ถือว่าโชคดีเพราะปกติคุณแม่จะมาปิดประตูทุกครั้ง
ครั้งนี้ก็เหมือนกันเนี่ยนะคะคุณแม่กำลังลงมาแต่น้องเนี่ยช่วยเลื่อนประตูปิดก่อนแล้ว
ทำให้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันโชคดีมากที่น้องนั้นเจ็บเพียงเล็กน้อย

คืออย่างที่เราเห็นเนี่ยนะคะก็เขาก็บอกว่าเหตุเกิดเนี่ย
ตอนนี้นะฮะข้างตรงเนี่ยมีร้านพวกร้านอาหารร้านต่าง
พนักงานของร้านก็ได้ยินเสียงคมคาเหมือนอะไรโค้นล้ม
และได้ยินเสียงอุทานของลูกค้าที่นั่งรับประทานอาหารอยู่ที่โต๊ะด้านหน้าของร้านเนี่ยนะฮะ จะ ครับ
แล้วก็เลยวิ่งไปดูกันมาดูภาพวงจรปิดอันนี้นะคะ
เขาก็บอกว่ามีเด็กอายุ ห้าถึงสิบ ขวบเนี่ยได้เปิดประตูออกมาแล้วกระโดดโลดเต้นรอคุณแม่อยู่ที่บริเวณนอกบ้าน
พอคุณแม่มาขึ้นมอไซค์เอามาจอดเพื่อจะได้เดี๋ยวจะไปด้วยกัน
นั่นแหละพอขยับประตูแป๊บเดียวนะฮะก็โค้นมาอย่างนี้
น่าจะเกิดจากที่ล็อกหลวมหรือว่าล็อกตัวน็อตหลุดเนี่ยนะคะ
เรื่องนิดเดียวเองนะฮะทำให้เกือบจะเกิดโศกนาฏกรรม
เหตุการณ์ไม่คาดคิดแบบนี้นะคะเมื่อเด็กสาวเขาเมื่อเด็กหญิงลากประตูแล้วเนี่ย
คุณแม่ก็มาคว้าไว้แต่ว่าด้วยแรงของเหล็กเนี่ยทำให้ไม่ทัน
ก็เลยโค้นล้มทับเด็กทันทีโชคดีที่คุณแม่แรงของคุณแม่เนี่ยประทังเอาไว้ได้
ครั้งแรกเนี่ยคว้าไม่ทันนะฮะตอนหลังเนี่ยขึ้นมาเนี่ยมีคนมาช่วยนะ
ที่ไม่มีภาพเนี่ยนะมีคนมาช่วยมีคนมาช่วย
ตอนนี้เด็กหญิงคนนี้ก็ปลอดภัยดีและโชคดีที่ไม่เป็นอะไรมาก
แล้วลูกค้าพนักงานก็ไปช่วยกันโอ้ยตายแล้วฉันดูดิฉันหวาดเสียวขนลุก เนาะ
เขาฝากมาเตือนว่าเราเห็นมันแข็งแรงแข็งแรงเปิดปิดทุกวันอย่างนี้
มันก็ไม่แน่แล้วจะไปดูยังไงวะ
เราก็ไม่นึกอะเนอะอันนี้เขาเลื่อนเขาทุกวันอะ

เพราะว่าฝนตกแล้วมันทำให้น็อตมันคลาย
ตรงลางมัน ช่วงไม่ไม่ช่วงน็อตที่มันมันอยู่ตรง

อัตโนมัติไหม เป็น ไม่มีอะไรคะ

เป็นไงคะ วัวอันนี้คือพ่อพันธุ์วัวบรามันครับ
หงุดหงิดถ้าไม่ได้ผสมพันธุ์

เนี่ยเจ้าคิดว่าชนิดเจ้าของเนี่ย จะดับคาคอกเลยทีเดียว นั่นมันช้างแล้ว
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านเลขที่นะครับสิบสามหมู่สิบนะฮะตำบลนิคมอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ทางครอบครัวและญาติได้มีการจัดงานศพของนายสมยศเชิงสะอาดอายุ สี่สิบเก้า ปี

วัวพันธ์อเมริกันบามันเพศผู้อายุประมาณสี่ปี
ที่ตัวเองเลี้ยงไว้รับจ้างเพื่อรับจ้างผสมเนี่ย
ไล่ควิดเตะซ้ำจนเสียชีวิตครับ
เป็นเรื่องใหญ่นะฮะโดยนางเทียมทัศน์ครับ
ภรรยาผู้ตายเผยว่าสามีมีอาชีพเป็นพ่อพันธุ์วัว
ไปรับจ้างผสมพันธุวัวมาประมาณ สี่ถึงห้า ปีแล้ว
ปัจจุบันมีวัวผ่าพ่อพันธุ์อยู่สามตัว

ส่วนเจ้าแรมโบ้เนี่ยเป็นวัวพ่อพันธุ์นะฮะ
สายพันธุ์อเมริกันบาร์มันแดงครับอายุประมาณสี่ปี
สูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร น้ำหนักราว แปดร้อยถึงหนึ่งพัน กิโลกรัม
ตันฮะสามีซื้อมาได้ประมาณสองปีแล้ว
เป็นวัวตัวโปรดครับถูกนำไปรับจ้างผสมพันธุ์เป็นประจำฮะ
เวลาเห็นสามีขับรถพลิกอัพมาที่คอก
เจ้าแลมโบ้เนี่ยมักแสดงอาการดีใจล่าเริง

ถูกต้องครับนะฮะว่าเดี๋ยวนี้มีอะไรทำแล้ว
แกก็คึกขนองมีอารมณ์อยากผสมพันธุ์
แต่ระยะหลังเจ้าลัมโบ้เนี่ยมีอาการเจ็บที่ขา

สามีจึงให้พักเพื่อรอให้อาการดีขึ้น

โดยช่วงนี้เนี่ยจะนำพ่อพันธุ์ตัวอื่นไปผสมพันธุ์แทน
ทำให้เจ้าดัมโบเริ่มแสดงอาการหงุดหงิดอย่างเห็นได้ชัด

เราเป็นจ่าฝูงอยู่เราก็เลยหงุดหงิด
ก่อนเกิดเหตุสามีได้ออกไปนอนเฝ้าวัวที่คอกเป็นปกติเหมือนทุกวัน
ตั้งแต่เวลาเก้าโมงเช้าแล้วก็ยังไม่เห็นสามีกลับเข้าบ้าน
โทรศัพท์ไปหาก็ฝากข้อความตลอด

ต้องตกใจครับเมื่อเห็นสามีนอนสลบร่างกายเต็มไปด้วยเลือดฮะ
มีบาดแผลตามร่างกายหลายแห่งใกล้กันพบเจ้าดัมโบวัวพ่อพันธุ์ยืนอยู่
จึงเรียกพี่ชายให้นำเจ้าแรมโบ้เข้าไปผูกไว้ในคอก
และรีบนำส่งโรงพยาบาลสตึกนะครับ
แต่สามีทนพิษบัตรแผลไม่ไหวก็เสียในที่สุดนั่นเอง
ส่วนสาเหตุเชื่อว่าน่าจะถูกเจ้าแรมโบไล่ชนจนเสียหลักล้มลง
แล้วก็กระทืบซ้ำจนเสียชีวิตฮะ
แต่อันนี้คือการคาดเดาหรือว่าพิสูจน์แล้ว
พิสูจน์แล้วนะครับผมตรงนี้นะฮะมันหงุดหงิด

ก็อวัยวะเพศเขาเจ็บอะมด

เออตัวเองก็เจ็บอยู่เพื่อนออกไปก็มากรี๊ด

ข่าวที่คุณรอคอยดีนะฮะที่มันไม่เกิดขึ้นในประเทศไทย
แต่ประเทศไทยก็เคยมี ที่คนไปมีอะไรกับหมา ใช่ไหมล่ะ อะไรอะ
อันนั้นมันก็เราเคยได้ยินข่าวมาแล้วถูกแต่อันนี้มันประหลาดมากมด
แต่อันนี้คนเราเด็กที่ทำข่าวนี้อายุเพิ่งยี่สิบสี่เองนะ
ไม่ได้อายุเยอะแยะอะไรเลยนะอายุยี่สิบ
ชื่อนายไรอันสก๊อตอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย
หลังจากพบความผิดการกระทำอนาจารย์
อยากพยายามมีเพศสัมพันธ์กับท่อไอเสีย
งจี้ไม่จะตบปากให้กลัวหล่ออย่างนั้น

ดูหน้าตาหล่อหน้าตาถือว่าหล่อ

เขาไม่มีอะไรกับถ้อยเสียยกมดยอมไหมมดยอมไหม
ก็โอเคไหมถ้าหน้าตาอย่างนี้ถือว่าโอเค
ถ้าเขามีอะไรกับท่อไอเสียได้เนี่ยเราไม่ได้อยู่ในสนามเดียวกับเขาแล้วละมด
คนละ คนละ สนาม แล้ว หน้าตาเขา ก็ไม่ได้แย่ คือ หลังจากที่ประชาชนเนี่ยเขาบอกว่าไปเจอมีชาวบ้านเนี่ยไปเจอเขาสุดๆแล้วบอกเลย
ว่ากำลังร่วมเพศกับท่อไอเสียรถยนต์ ครับผม
ชาวบ้านก็เฮ้ยอะไรวะ ทำยังไงดีนึก ไม่ออกบอกไม่ถูกก็เลยโทรแจ้งตำรวจอย่างงี้ อย่างงี้ ก็ได้เหรอ

คือก็เลยเจอแจ้งตำรวจเมื่อไปตำรวจไปถึงนี่ตำรวจก็เอากูมาจับเรื่องอะไรดีเนี่ย
เพราะว่าผู้ชายคนนี้นะฮะนายนายมาเล็กขัดขืนแล้วก็ยังทำต่อต่อไปด้วยนะ

ในที่สุดตำรวจถึงบอกจะหยุดไม่หยุดจะหยุดไม่หยุด
ตำรวจถึงขั้นต้องใช้เครื่องช็อตด้วยไฟฟ้า

ครั้งนี้ ถ้าเขาติดใจทำยังไงเนี่ยได้ช็อตด้วย จริงไหมล่ะ
คือตำรวจมาคนมาดูยังไม่หยุดตำรวจมาก็ยังไม่หยุด
แอนเด่นใช้เครื่องช็อตไฟฟ้านั่นแหละช็อตไปเลยถึงจะหยุด
หลังจากนั้นปุ๊บก็ตรวจปริมาณแอลกอฮอลในกระแสเลือดที่โรงพยาบาล
ปรากฏว่าเมา พบว่าสูงเกินกำหนดถึงสี่เท่า นั่นไง

ถึงขนาดจะต้องขึ้นสารเอกสารของศาลเนี่ยระบุว่า
ระหว่างเกิดเหตุเนี่ยไม่ใช่มีแค่ตำรวจที่เห็นนะ
มีพยานรู้เห็นถึงหกคน

ถูกแล้วก็ ตำรวจศาลก็บอกจะตัดสินใจยังไงดีอะ

ไม่มีเจ้าทุกข์ไหมรถก็แจ้งความไม่ได้

ก่อนหน้านี้นายมาเล็กก็เคยโดนจับกลุ่มแล้วเมื่อประมาณเดือนกุมภาพันธ์

จากการกระทำรุนแรงด้วยการใช้อาวุธอันตรายฉันว่าบ้าล่ะเขา

คุณแม่เอามาเลี้ยงสิคุณแม่หลับอยู่ก็น็อกไปเลยไง

แล้วก็อุ้มแล้วก็รอ ครับผม ไม่ต้องถึงที่รถ
รถยังไม่บรรลุนิติภาวะต้องโดนพรากผู้เยาว์
พอรถเพิ่งแบบซื้อมาได้สาม สามสี่ปีไม่เกิน ไม่มันมี
มีบางคนฝรั่งบางคนเนี่ยเขารักรถมากเป็นเหมือนกับภรรยาเขาเลย

เขาจะรูปไลค์รถเขาจะเจาะเขาเรียกว่าจูบแล้วก็โอบกอด
รถอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเลย

บีมกวีไงบีมกวีก็รักรถมาก

นะฮะก็คือไม่ยอมมีภรรยาแต่ยอมอยู่กับรถ

มีฮะที่ต่างประเทศอาจจะเป็นเช่นนั้นแต่อันนี้เมาคนละคนละ

เมา หรือเขาอยากทำเพื่อลงแอปพลิเคชันหรือเปล่า

แต่นี่บ้านตำรวจมาถึงขนาดไม่หยุดอีบ้าจะต้องใช้เครื่องช็อตไฟฟ้า

ตำรวจห้ามแล้วนะยังปั๊ม
ถ้าอย่างนั้นนางก็ไปขึ้นศาล รักษาง่ายให้มันทำกับรถที่เพิ่งดับเครื่องใหม่ๆ
วิ่งมาสักห้าสิบหกสิบกิโลให้มันรู้ไปว่าไม่หยุด
แล้วเดี๋ยวเจอวงแหวนแน่นอน

จะได้เข็ดนะฮะ

ไม่มีตัวเฮียครับวันนี้เบลล่าเต้นเตางอยครับ

สักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาข่าวใส่ไข่ครับ
เวลาคนจะดังเนี่ยแค่เต้นเต่างอยเนี่ย

ทำไมเบลล่าเต้นถึงเป็นข่าว

ปรากฏว่าล่าสุดอีไอจีของผู้จัดการ

อันนี้แม่พลอยแล้วคนที่ธอมชื่ออะไร
ตั๊กคนที่ชื่อธอมคนที่เป็นธอมชื่ออะไร

ก็คือเขาแบ่งกันคนที่ดูหมากปริน
ก็คือคนที่เป็นแพร่ใช่ไหมล่ะ

พลอยผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยได้มีการปล่อยคลิป
เบลล่าแล้วก็พวกช่างแต่งหน้าทำผม

ไปเต้นไฟลุกเพลงฮิตเต่างอย

เตางอยไปดูกันสักนิดนึง

เขาเด้งไปข้างหน้าพี่มนต์เด้งไปข้างหลัง

ดีเนาะ น้องเหมาะกับแฟนเวียเนาะ เออ

วันดีคืนดีไง
สุภาชัยจะเห็นหรือยังนะ พี่เอเต้นไปแล้วนี่ อ๋อยัง ฮะไม่เอสุภาชัยจะเห็นเบลล่าให้เต้นยัง

แต่พี่เอเต้นคนไม่ลุมอย่างนี้

น้องมดดำค่ะทำไมคะทำไม
วันนั้นไงเอดูนั่งตอนที่อะไรบุภเพดัง

เสียใจพี่ยังไม่ทันจะได้เก็บเกี่ยวเลยว่ะ

เอนั่งอย่างนี้แล้วดู โอ้ยตายมีเสียดาย

โฆษณามันก็จะเป็นเบลล่าเบลล่าเบลล่าเบลล่า

เขาบอกอุ๊ยตายน้องปามดูสิคะ
ทำไมตอนเบลล่าอยู่กับพี่พี่ยังไม่เห็นจะได้ถอนทุนคืนเลย
ไปกันหมดก่อน
เอนั่งซึมอะรุ่นเอนั่งซึมอะ

ก็พรีเซนเตอร์เป็นสิบสิบตัวแต่เอสามสิบเปอร์เซ็นต์เอก็รวยอยู่

ใช่ไหมล่ะก็ไอ้ก้าวไอ้ก้าวเอาใหม่ดาวิกาออก

แต่เอนั่งอย่างนี้จริงเธอแล้วอีปามลูกสาวฉันไปเจอ

แน่นอนณเดชน์นี่มาจากขอนแก่นเลย
ตอนนี้ทั้งคู่ก็เป็นเรียกว่าค้างแล้วค้างฟ้าแล้ว
เอาเหรอแต่นี่ไปดูทริปฝรั่งเศสนะคะ

ทำอะไรทำไมถึงได้ดูแบบโรแมนติกมาก
ยายาก็บอกทริปฝรั่งเศสจริงแล้วหนูไปทำงานค่ะ

ก็จริงก็เที่ยวกันบ่อยแล้วนะคะแล้วก็ยิ้ม
แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกทุกคนได้เห็นภาพมากกว่า
ยายาเขาบอกว่าส่วนเรื่องชุดที่แบบแต่งเป็นทีมเนี่ย

มาฟังทางณเดชน์บ้างนี่เธอตัดกางเกงเป็นรูปหัวใช่
ครับผมมีคนหน้าแข้งข้างหนึ่งนะ

ปกติผมก็ทำอะไรแบบนี้บ่อยอยู่แล้ว

Day แต่จริงๆ เราไม่ได้ทำเพื่อโอกาสอะไร
เราทำเพราะเราอยากทำให้กับเขา
เราก็เลยลงมือทำเท่านั้นเองก็คือรถคันนี้นะฮะ

โอ้นี่ เปิดประทุนด้วยนะฮะ เออเปิด ยาย่า รู้สึกยังไง เออยาย่ารู้สึกยังไงที่ ไปรับที่งานนะ
เรื่องสะพายนี้น่ารักแล้วก็วงเล็บว่าเขิน ณเดชน์บอกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับตัวผมเองก็มีความสุขด้วย อ่าฮะ

ยิ้มไปเหมือนฉันเป็นยาย่านะ เหมือนเป็นแฟน
กติ ก็ถามทีไรเธอก็จะตอบอย่างนี้ ก็โอเค นี่ ไก่ดำไงนี่ไงไก่ดำที่ทุกคนจะต้องไป
กินไงซุปเปอร์สตาร์จะต้องไปกินเวลาไปฝรั่งเศส ที่ปารีสเป็นไก่ดำไง อ๋อเหรอ
คุณนายองค์คุณนายอ้ำทุกคนจะต้อง เออ แม่หนูไม่เห็นในซุปเปอร์สตาร์หนูยังได้กินเลย ของคุณกินไหว้พระราหูไง หล่อนหล่อนไปกินไก่ก็หล่อนไปกับเจ้านายหล่อนถ้าหล่อนไม่ไปกับเจ้านายหล่อนจะมีปัญญากินไหมแองจี้ หนูก็ไปกินสวยๆหนูก็มีเงินเก็บคุณแม่ เหรอไม่ได้ไปกินตามงานไหว้ราหูนะ เขาถวายไก่ดำอะ ฉีกขา โอ้ไปเดินตามศาลไม่เอานะ ไก่ดำจริงๆไปไก่ย่างอะไร เขาก็ไปกินกัน โอเค
เวลาไปฝรั่งเศส คนที่คน แต่ว่าเออแบบเห็นคนไปกิน อร่อยไหม

ใครรู้ไหมคนแรกเลยอะอีชาคริส อีชาคริสเป็นคนไปเจอแล้วแบบเป็นคนบอกต้องไปกินร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้ ชาคริสแย้มนาม

รหาชาคริต แต่โอ้โหบางทีก็กินอีคริสกินอร่อยอยู่คนเดียวก็มีนะ ครับ แล้วอร่อยไหมไก่ดำฝรั่งเศสนะแอนจี้ อันนี้เมื่อก่อนไอ้คริสจะต้องเป็นคนอยากไปกิน เป็นไงเป็นย่างเป็นอบเป็นงุ้น งั้น นัวแซ่บ ย่าง ย่างค่ะ มันก็เหมือนบอกไม่ถูกคุณแม่มันก็เป็นรสชาติที่แบบว่า ย่าง
รู้สึกเมืองไทยเขามีเข้ามาแล้วนะไอ้ไก่ไอ้ไก่
ได้ โอเคเออน่าทานดีเหมือนกัน บอกว่ามันเก๋กว่ากินกับมันฝรั่ง
เพราะว่ามันมีอะไร สารอาหารที่ดีกว่า

นะซื้อของขวัญวันเกิดให้กับน้องกุ๊บกิ๊บนะครับผมมูลค่า
บ้านหรูเลย ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านนะ นะครับเพิ่ง ฉันว่ามันไปถอยจมูกด้วย
กันทั้งคู่แองจี้ จมูกไอ้บี้ก็ใหม่ เหรอ แต่ไอ้บี้ไม่ได้มีที่ปิดเลยนะตลอดเวลานางถ่ายรูปให้ ไม่นี่ก็คือนี่ชื่อว่าไอ้บี้ทำมาใหม่
อาจจะทำก่อนก่อนคุณกิฟต์ อาจจะทำก่อนแต่เนี้ยคนละอันคนละอันกับอันแรกที่มันโดนตีหน้า ของกุ๊บกิ๊บสวยอะ

ไปได้ไม่นานล่าสุด สิบสี่ ตุลาคมครับ
คุณสามีสุดฮอตคุณบี้เคพีเอ็นหรือว่าคุณบี้นะครับผมนะครับ

ด้วยการควักเงิน ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านบาท
ซื้อบ้านสุดหรูหลังใหม่เป็นของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับน้องกุ๊บกิ๊บด้วยนะครับผม
แล้วก็โดยสาวกุ๊บกิ๊บเนี่ยแฮปปี้สุดเลย

มีพามาดูของขวัญวันเกิดชิ้นใหญ่ที่สุด

ขอบคุณนะคะชอบมากสวยเก๋มาก

เพื่อเป่าและทำบ้านจะรอน้องเป่า

แฮชแท็กบ้านใหญ่บ้านอยู่ใกล้โรงเรียนมาก
เพราะบ้านเก่าอยู่โครงการเดียวกับพี่เช้า

เรียกเปาบางพลีคิดว่าอยู่แถวบางพลี ศรีนครินทร์คือบางพลีเหรอ โอ้ ก็นั่นน่ะ เลยไปทางทางนู้นเลย
ตอนนี้ก็ได้บ้านใหม่ไปเรียบร้อยก็ยินดีด้วยนะครับ
คนที่อยู่เบื้องหลังคิวบูหลังม้าวงการบันเทิงมากว่าสิบปี
ฝากผลงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังแต่เขาอยู่ดีมาดังตอนบุภเพ
บุภเพคุณจะเชื่อหรือไม่ ก่อนหน้านั้นก็มีนเรศวร
เขาเล่นไม่รู้แต่บุเภสันนิวาสคนรู้จักเขาอะ
เรื่องเรื่องก่อนหน้านั้นเราไม่รู้แต่บุภเพเขาเล่นเป็นแบบว่าเหมือน

โดนผีหมดผีหมดแม้กระทั่งเขาบอกว่าครั้งหนึ่ง
ที่เขาพูดว่าตรงนั้นตรงนี้มีผีตรงไหนที่เด็ดจริงบ้าง
แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เขารอดชีวิตมาจนถึงทุกวันนี้
เขาเชื่อเรื่องหลวงปู่ทวด
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกลับมาเจอสี่ทุ่มสิบนาที
เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่กับ
ข่าวใส่ไข่คุณมาอีกไหมพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไม่มาแล้วฮะ

กลับมาลุ้นเอาละครับพรุ่งนี้ใครมาครับ

สวัสดีครับพรุ่งนี้ไม่มาแล้ว